เรื่องของการลงจากรถแล้วก็ไม่ได้ล็อกรถ

แต่ระมัดระวังนะครับเพราะว่าโจรเขาก็ทำงานกันแป๊บเดียวเหมือนกัน
เป็นผู้ปกครองนักเรียนจอดรถบอกว่าไปรับลูก

ใช้เวลาในการไปรับลูกสิบนาที
กลับมาที่รถอีกครั้งพบว่ากระเป๋าหายไปซะละ
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราไม่ได้เอากระเป๋ามานะ

ปรากฏว่าไปที่บ้านก็ไม่พบนะครับ
ท้ายที่สุดก็มาดูภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่บันทึกเหตุการณ์
ขณะที่ชายใส่เสื้อสีเทารูปร่างทวม

เข้าไปเอาสิ่งของบางอย่างอย่างใจเย็น
แต่ว่าเจ้าของรถตัวจริงก็คือนางสลิสาโคมลอย
เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อเวลาประมาณบ่ายสองของวันที่ สิบหก พฤษภาคมวันเปิดเทอมแล้วครับ
ขณะที่เธอเองจอดรถลงไปรับลูกสาว
ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งย่านลำลูกกาปฐุมธานี
โดยเธอรับลูกสาวเสร็จก็กลับมาที่รถ
ก็แปลกใจว่ากระเป๋าสตางค์ที่เอามาด้วยสองใบ
มันหายไปหนึ่งใบแต่ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะลืม
หรือว่าไม่ได้เอามานะครับก็เลยเดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อน
เดี๋ยวเข้าไปดูซิกระเป๋าอีกหนึ่งใบมาอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
ปรากฏว่ากลับไปที่บ้านแล้วไม่เจอกระเป๋าแล้วนะครับ
ก็เลยกลับมาดูกระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งใบที่วางอยู่ในรถ
พบว่าเงินสดในกระเป๋าสตางค์ใบนี้ที่วางอยู่ในรถ
หายไปอีก หนึ่งหมื่น บาท จึงมั่นใจเลยล่ะครับว่าถูกขโมยไป
เลยรีบไปแจ้งความที่สพคูคศ
โดยกระเป๋าใบที่หายไปหนึ่งใบมีเช็คเงินสดกว่า เจ็ดหมื่น บาท
มีเงินสดเกือบ สองหมื่น บาท แล้วก็ยังมีทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนัก หนึ่ง บาท
ส่วนกระเป๋าอีกใบที่คนร้ายไม่ได้เอาไปนะยังอยู่ในรถ
แต่เอาทรัพย์สินบางส่วนเอาเงินสดไปเนี่ย
ภายหลังเกิดเหตุนั้นผู้เสียหายก็ได้อายัดทั้งเช็ค
แล้วก็แจ้งความเรื่องของทรัพย์สินที่หายไปทั้งหมดแล้วนะครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแรกเธอเองบอกว่าเธอก็ทำใจอยู่เหมือนกันนะฮะ
แต่วันต่อมาได้ติดต่อไปที่โรงเรียนขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นพฤติกรรมชัดเจนแล้วครับนี่เห็นไหมฮะ
ว่าตอนที่คุณซาลิสาเดินลงจากรถ
มีผู้ชายรูปร่างทวมใส่เสื้อสีเทาเนี่ย
เขาคงยืนสังเกตการณ์อยู่แล้วล่ะ
ลูกศรคือคุณสาลิสาเดินไปลูกศรแดงเนี่ยคือผู้ที่ก่อเหตุ
คนร้ายนะครับก็เดินไปที่รถเลยนะครับ
ก็จากเหตุการณ์นี้นะครับคุณสลิสาก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ตกใจเหมือนกันเห็นพฤติกรรมของคนร้ายชัดเจน
เห็นทะเบียนรถของคนร้ายที่ขับมาด้วย
แล้วก็คุณสลิสาก็ไปตามขอภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ปกครองท่านอื่น
เห็นภาพจากกล้องหน้ารถอีกมุมหนึ่งที่เห็นหน้าคนร้ายชัดเจน
โดยได้นำไปมอบให้กับตำรวจเป็นหลักฐานนะครับ
กระทั่งมีการออกหมายจับเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องคดี
พร้อมกันนี้เธอยืนยันว่าตอนลงรถเธอใช้รีโมทกดปิดล็อกเรียบร้อยแล้ว
โดยคาดว่าคนร้ายอาจจะใช้เครื่องตัดสัญญาณรีโมทก็เป็นได้นะฮะ
พอเราลงจากรถปุ๊บเราก็กดรีโมทปกติ
รถเราก็ไม่ได้ว่าเก่าจนแบบรีโมทมีปัญหา มันก็ปกติ
แล้วตอนที่เราไปเล่าให้ตำรวจฟังตำรวจก็เป็นคนพูดเองว่า

ตัดสัญญารีโมทอะค่ะ มันทำกันได้
หลักฐานทุกอย่างที่เห็นในรูปในภาพทางคุณแม่แล้วก็เพื่อน เป็นคนหาเองทั้งหมด
เริ่มจากว่าพอทางโรงเรียนบอกว่ามีมีกล้องอยู่ในรัศมีกล้องเราก็ไปขอดูรูป
ขอดูกล้องแล้วก็กล้องก็จะเห็นทางมุมเดียวมุมข้างหน้ารถ
คราวนี้เราก็เลยสังเกตว่ามีรถคันไหนตามตามตามรถคนร้ายบ้างในกล้อง
แล้วก็คุณแม่ก็ไปดักรอหาขอกล้องหน้ารถของรถผู้ปกครองด้วยกันนะคะ
ก็ล่าสุด ก่อนที่ทางเราแบบ ก่อนจะแจ้งสื่อนะคะเราก็ตามทุกวันทุกวันเขาก็บอกว่ายังครับ
ยังเลยครับยังอย่างนี้ค่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้มีเพจหนึ่งลงว่าจับได้แล้วเราก็ติดต่อกลับ นะครับ
ยังครับยังเลยค่ะ คือตำรวจยังตามตัวคนร้ายไม่เจอนะครับ
คุณสลิสาย้ำว่าอยากให้จับคนร้ายได้เร็วเพราะว่ากลัวจะไปก่อเหตุที่ไหนอีกนะครับ
เพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ไม่อยากปล่อยให้มิจฉาชีพลอยนวล
พนักงานสอบสวนก็บอกว่าหลังออกหมายจับชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ตามหาตัวคนร้ายตามหมายจับแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ